เอาไปดูความรักของมินพีชยากันหน่อยดีกว่า
ก็เป็นความรักที่หลายคนติดตามกันมาอยู่พักใหญ่แล้ว
เพราะว่าเข้าสู่ปีที่สองปีที่สามกันแล้วนะคะ
สาวมินนะคะส่วนมินเองก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะซื้อแหวนให้เลย
แหวนแทนใจมอบให้หนุ่มโอ๊ตในวันพิเศษด้วยนะคะ
ดูท่าว่ารักครั้งนี้ของสาวมีนจะลงตัวแน่ค่ะ
แต่พอถามถึงความพร้อมเรื่องการแต่งงาน
มีนบอกว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังเธอเลยค่ะ
จริงคุณโอ๊ตก็มีพูดอยู่นะคะ
แต่เราก็จะแบบว่า คือเรามองว่าเรามีเป้าหมาย
แต่ว่าเราก็จะเป็นแนวแบบ มีความฝันสนุกอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นเด็กอะแล้วก็เป็น อยากดูแลครอบครัว
ยังไม่มีโมเมนต์อยากแต่งงาน
จริงยังนะคะถ้าพูดตามตรงจริง

พี่ชายบินแต่งไปแล้ว
ก็ไม่ถึงกับไฟเขียวเท่าไหร่นะคะ
ก็เขาเรียกว่าอยู่กับปัจจุบัน
ให้เกียรติกันผู้ใหญ่เขาไม่ยุ่งเรื่องของ
เราค่ะมินว่าที่ดำเนินมาณปัจจุบันนะคะไม่พูดถึงอดีตแล้วก็อนาคตเนี่ย
ปัจจุบันมินว่า ก็ยอดเยี่ยม
แล้วก็ ก็คือถ้าถ้าถ้ายังรักษาระดับความสัมพันธ์ได้อย่างนี้เรื่อยๆก็ไม่มีอะไรนะคะ
เห็นว่าคุณโอ๊ตหน้าเด็กแบบนี้แต่จริงเขาแก่กว่าคุณมินเก้าปีเลยทีเดียวนะ
แล้วก็คู่นี้เป็นการพบรักกันในที่เรียน
ไปโรงเรียนคอร์สพิเศษเกี่ยวกับทางด้านการบริหารจัดการ
อสังหาริมทรัพย์ที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยคุณ
แล้วก็คบกันมาต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นอีกคู่ที่น่าจับตาเหมือนกันเพราะคุณโอ๊ตเองเนี่ยเรื่องหน้าที่การงาน
เขาก็มั่นคงนะคะเป็นใน เรื่องของที่ปรึกษาทางด้านการเงินของ บริษัท เอกชนยักษ์ใหญ่เลยทีเดียวโปรไฟล์ ดีใช่ โอ้ โห คือต้องบอกว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดา แต่จริงๆแล้วมินพีชยาเองเนี่ยเวลาจะคบใครแต่ละคนเนี่ยถ้าสังเกตดูรายชื่อนะส่วนใหญ่จะ
เป็นระดับไฮโซไฮโซทั้งนั้น ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แต่ว่าความรักครั้งนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ว่าจะลงเอยด้วยการมีข่าวดีหรือไม่นะคะ ใช่ค่ะ